พาคุณผู้ชมไปติดตามอีกหนึ่งคดี

พักขพงศ์ตัญญาการหรือว่าน้องเมย์ค่ะ
สรุปแล้วเมื่อวานนี้ทางครอบครัวของน้องเมย์
ก็ไม่ได้เดินทางไปฟังผลสรุปการสอบสวน

ที่กองทัพไทยบอกว่าจะมีการแถลงนะคะ
แต่ว่าในวันนี้ค่ะครอบครัวน้องเมย์
ได้ไปที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครนายก
ตามที่ได้แจ้งกับเจ้าหน้าที่ไว้ว่าจะไปแจ้งความนะคะ
เพื่อดำเนินคดีตามขั้นตอนทางกฎหมาย
พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศล่าสุดกัน
กับคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากจังหวัดนครนายกค่ะ
ขณะนี้นะคะทางครอบครัวของนายพักกระพลตัญญาการนะคะ
หรือว่าน้องเมย์ก็ได้เดินทางมาถึงที่สถานีตำรวจภูทรเมืองนครนายก

โดยขณะนี้นะคะอยู่ในขั้นตอนของการให้ปากคำกับทางตำรวจนะคะ
ทางครอบครัวก็ยืนยันค่ะว่าจะแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
แต่ว่าขณะนี้ยังไม่ขอแจ้งยังไม่ขอแจ้งรายละเอียดนะคะ
รวมถึงข้อหาในการที่จะดำเนินการแจ้งความในวันนี้แต่อย่างใดค่ะ
ซึ่งขณะนี้นะคะหลังจากที่ครอบครัวของนายพักกระพลตัญญาการ
หรือว่าน้องเมย์นักเรียนเตรียมทหารได้เดินทางมาถึงที่สพเมืองนครนายกนะคะ
เมื่อเวลาประมาณสิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีที่ผ่านมานะคะ
โดยมีนายพิเชษนะคะตัญการนางสุกัญญาตัญญาการ
และนางสาวสุพิชาตัญญาการหรือเมี่ยงค่ะ
พี่สาวของน้องเมย์นะคะได้นำพ่อและแม่นะคะ
เดินทางเข้าแจ้งความดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ
ซึ่งทางครอบครัวนะคะก็ได้เดินทางมาด้วยอาการที่มีสีหน้าเรียบเฉยนะคะ
แล้วก็บอกเพียงว่ายังไม่ขอเปิดเผยข้อกล่าวหาในการแจ้งความวันนี้ค่ะ
ถ้าแจ้งกับตำรวจแจ้งได้แต่ว่ากับพี่ๆสื่อมวลชน
ยังขอเก็บไว้เป็นระหว่างครอบครัวกับพนักงานสอบสวนก่อนนะคะ
เพราะว่าทางครอบครัวยังไม่รู้เลยว่าผลออกมาแล้วหรือว่าเป็นอะไรยังไงค่ะ
ยังยังไม่ขอตอบดีกว่าค่ะเพราะยังไม่ไม่ทราบผลเลยค่ะ

ยังเชื่อมั่นตลอดค่ะในกระบวนการสอบสวนค่ะ
ซึ่งณเวลานี้นะคะทางพ่อและแม่พี่สาวน้องเมย์นะคะก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการให้ปากคำกับทางตำรวจนะคะ
ภายในห้องประชุมวัยสยะนะคะกองบังคับการตำรวจภูทรนครนายกค่ะ
โดยมีพลตำรวจตรีวัฒนายี่จันทร์รักษาการผู้บังคับการ
ตำรวจภูทรจังหวัดนครนายกและรองผู้บังคับการ
รวมไปถึงอายการจังหวัดนครนายกเพื่อให้คำปรึกษาในเรื่องของกฎหมายนะคะ
โดยคาดว่าจะใช้เวลานานพอสมควรค่ะในการพูดคุยเรื่องของรายละเอียดก่อนจะแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมาย
แล้วก็จะมีการสอบสวนทั้งเจ้าหน้าที่นะคะที่เดินทางมาจากสถานีตำรวจภูธรเมืองนครนายกนะคะ
ที่ได้ทำหน้าที่ในการชันสูตรพลิกศพรวมไปถึงเจ้าหน้าที่จากสถานีตำรวจภูธรบ้านนาซึ่งเป็นท้องที่ที่เกิดเหตุด้วยค่ะ
ซึ่งหลังจากนี้นะคะก็คงต้องรอติดตามดูนะคะว่าการให้ปากคำนะคะในเรื่องของการสอบสวนคดีนี้เนี่ยจะสิ้นสุดลงหรือว่าได้ข้อสรุปในช่วงเวลาประมาณกี่โมงนะคะ
ซึ่งทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะก็ยังเกาะติดสถานการณ์ในเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องค่ะเพื่อที่จะรายงานกลับไปยังสถานีค่ะ
และนี่ก็คือบรรยากาศทั้งหมดนะคะที่เกิดขึ้นค่ะ
ระวิการแก้วิจิตรายงานจากสถานีตำรวจภูธรเมืองนครนายกค่ะ